มาดูเรื่องนี้กันคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ต้องบอกว่าโซเชียลช่วยชีวิตจริงค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งถูกลูกงูกัดลูกงูมันก็ตัวเล็กมากใช่ไหมคะ
คือเล็กบางทีเนี่ยมองไม่เห็นว่ามันมีลักษณะพิเศษแพ้แม่เบี้ยอะไรหรือเปล่า
เขาก็จับลูกงูนี้แล้วก็ไปโรงพยาบาลเอางูไปด้วยนะคะ
หมอบอกไม่ใช่งูพิษเพราะตอนนั้นมันไม่ได้แผลแม่เบี้ย
ก็ให้ยาแก้ปวดแล้วกลับไปบ้านแต่สามีเอกใจค่ะ
เอารูปนี้โพสต์ลงโซเชียลปรากฏว่าโลกโซเชียลบอกงูเห่าแน่
โอ้โหถ้างูเห่านี่อันตรายมากๆนะคะ สุดท้ายเขาพาไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงครับ
แล้วมันเป็นงูเห่าจริงค่ะ รอดชีวิตมาได้ค่ะ
เป็นเรื่องราวของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งนะคะเขาโพสต์ถามในเพจที่ชื่อว่า
งูไทยอะไรก็ได้บอกว่าภรรยาถูกงูกัดพาไปโรงพยาบาลเอางูจับใส่ขวดไปด้วย
มันเป็นลูกงูนะคะแต่ตอนอยู่โรงพยาบาลงูมันไม่ได้แผ่แม่เบี้ย
หมอก็เลยยืนยันว่ามันไม่มีพิษไม่ใช่งูเห่า
ให้ยาแก้ปวดกลับบ้านได้แต่รู้สึกไม่สบายใจนะคะ
ลูกงูเนี่ยพิษจะรุนแรงถึงเสียชีวิตไหม
เขาก็โพสต์ถามแบบนี้ปรากฏว่ามีคนเข้ามาตอบเป็นผู้รู้บอก
ไม่ใช่แล้วค่ะนี่มันคือลูกงูเห่าค่ะโอ้โห โอ้
ลูกงูเห่ากับแม่งูเห่ามันก็มีพิษเหมือนกันร้ายแรงเหมือนกันนะคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องอัปเดตสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าเป็นลูกงูเห่าจริงพอกลับบ้านเนี่ย
ภรรยาอาเจียนง่วงนอนก็เลยพาไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเอางูไปด้วย
คราวนี้งูมันแผ่แม่เบี้ยเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนเลยนะคะ
ตอนนี้ก็ได้เซรุ่มแล้วก็แอดมิตรอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

ครับ ความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับเจ้าของโพสต์คือคุณเอค่ะ
นะคะเล่าว่าวันนั้นเนี่ยภรรยาพาลูกอายุหนึ่งขวบหกเดือนเข้านอน
แล้วนอนปูคือปูฟูกนอนอยู่กลางบ้าน
แล้วก็ลุกเดินออกมาปรากฏว่าถูกงูกัด
ก็ตกใจนะคะตะโกนเรียกเขา
มาช่วยภรรยาเขาบอกเขาเห็นว่าลูกงูตัวนี้มันแผ่แม่เบี้ย
เขาก็มั่นใจว่ามันเป็นลูกงูเห่าก็เลยจับมันใส่ขวด
พาทั้งภรรยาทั้งงูไปโรงพยาบาลค่ะ
เนี่ยค่ะ อืม นะฮะ
ส่วนอาการของภรรยาตอนนี้ดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของแพทย์
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่แต่ว่าอันนี้ต้องขอบคุณโซเชียลเลย
นะคะผู้โพสต์คนนี้ก็บอกรู้สึกขอบคุณผู้รู้ที่มาคอมเมนต์บอกว่า
งูตัวนี้จริงแล้วมันคืองูเห่า
ดูยังไงก็งูเห่านะก็เลยช่วยชีวิตภรรยาไว้ได้ทันค่ะ
แต่ถูกงูกัดดีมากเลยนะครับที่พี่เขาเอาตัวงู
ต้องเอาตัวงูไปด้วย อ่า ค่ะ เอาไปด้วยถ้า สามารถเอาไปได้นะเอาไป ด้วยนะครับ